เอาหน่วยกล้าตายทั้งสามคนสี่คนไปเนี่ยเป็นไรเนี่ยเป็นด้วยกัน นี่ใส่เปลือกนะครับ

ล้างมือล้างมือก่อนอ่า
เคครับกุ้งมาจากไหนไม่รู้ แต่ต่อให้มาจากมหาชัยก็ไม่กลัว

อร่อย อะ
โฆษกสัมภาษณ์
นี่กินเป็นไง นะ ตอนนี้กำลังไลฟ์สดนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะท่านอนุทินชาญ
วีรกูลค่ะ นี่เป็นกุ้งกุ้งแม่น้ำนะครับ
สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนนะคะ ครับ
นพินทรเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี

ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย

ราย คุณหมออะไรนะหมอว่า

แล้วก็ทำสะอาดด้วยกันน้ำยาฆ่าเชื้อ วัน นะครับ ไม่ต้องแล้วป้า พอแล้วกล้วย ตอนนี้ในส่วนของลูกค้าอาหารทะเล เขามีขวัญกำลังใจยังไงบ้างเสียขวัญไหมคะกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ไม่เสียขวัญนะครับเขามีเขามีความมั่นใจใน
สำคัญขอให้ปรุงให้สุกนะครับ ก็ ปลอดเชื้อ ปลอดภัย นะครับ เดี๋ยวเอาเงินจ่ายค่ากุ้งค่าเรียบร้อยแล้ว ไม่จุด จ่ายจ่ายเพิ่ม ท่านรัฐมนตรีกำชับอะไรเป็น พิเศษไหมคะสำหรับสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ คืออย่ากลัวจนเกินไปครับ ถ้าเรารับประทานอาหารที่สุก
อาจจะมีสารปนเปื้อนมีการปนเปื้อนของเชื้ออยู่บน อาหาร
ล้างมือของเราก็จะไม่มีปัญหาอะไร กลับไปบ้านก็ เอ่อเอ่อทำให้สุก นะครับ
โดยฝากที่ผม นะครับ ถามถามคุณหมอบ้างถามหมอเถื่อนสองคนมาแล้ว
นะครับ ท่านเพิ่งผ่านเหตุการณ์ท่าขี้เหล็กมานะ ครับ ครับ
ก็อย่างที่ท่านรัฐมนตรีกับท่านที่ปรึกษา รัฐมนตรีได้กล่าวนะครับ
อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าตลาดล้านเมืองที่นี่เนี่ยเป็นตลาดที่ได้มาตรฐาน
ทางด้านสาธารณสุขนะครับ แล้วก็ทางสาธารณสุขนี่ได้มาดูแลตลอด
เมื่อวันก่อนเนี่ยเรามาตรวจ ในกลุ่มพนักงานที่ร้านนี้นะครับ
ตรวจหาเชื้อโควิดเนี่ยพนักงานเนี่ย สองร้อยห้าสิบ คนนะครับ
ก็ไม่มีคนไหนที่ติดเชื้อโควิดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยท่าน
รองนายกรัฐมนตรีสาธารณสุขท่านก็ชวนว่าอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องมีความสบายใจนะครับ
เชื้อโควิดไม่ได้อยู่ในอาหารทะเลไม่ได้อยู่ในอาหารที่สดที่ซื้อนะครับ
ปรุงให้สุกก็ปลอดภัยครับ ท่านรัฐมนตรีคะมีข่าวเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่ทำเนียบรัฐบาล มีเชื้อโควิดตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะ ข่าวเท็จครับ ไม่ใช่ความจริงนะครับคือ
มีการไปสุ่มตรวจเพื่อความปลอดภัยที่ทำเนียบรัฐบาล แล้วก็ได้กำ

นะครับอย่าอย่าได้กังวล